ไก่หายอะ พ่อเดือดไก่ชนหายแทงลูก เลี้ยงดับคามือตายเลยเหรอ ค่ะ อืม

โอ้โหคุณผู้ชมครับสามทุ่มเมื่อคืนนี้เนี่ยครับ
ไปแล้วไฟแว๊บอย่างนี้ไม่ดีแล้ว

ตำรวจสพนาขาได้รับแจ้งเหตุครับ
บอกมีเหตุแทงกันเสียชีวิตที่เถียงนาหมู่เจ็ดตะบนนาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
พอเข้าไปตรวจสอบก็พบนะครับศพนายหนูแก้วสาแก้ว
ขออภัยนายหนูไกรสาแก้วหรือว่าลอยอายุสามสิบสามปีนะครับ
นอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ในเถียงนาครับ
หลังก่อเหตุขับรถกระบะหนีไป
ไปถามนางพิสมัยอายุสี่สิบหกเป็นเมียเก่านะ
เมียเก่าของนายลอยเนี่ยนะครับอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
เป็นพ่อเลี้ยงนะ ฝากในลอยเนี่ยเลี้ยงไก่สี่สี่จด
ไก่ชนสี่ตัว นี่ครับ แล้วที่กระท่อมปลายนาเนี่ย
เห็นในลอยเนี่ยเป็นคนชอบเลี้ยงไก่ไง นะครับ
กระทั่งเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมในสมชัยเนี่ย
แวะมาดูไก่ชนที่เถียงนาปรากฏว่าเห็นไก่ชนสองตัว
อีกสองตัว โอ้นี่นะฮะ
จึงไปสอบถามในลอยว่าไก่หายไปไหนอะนะครับ
แต่ไม่รู้ถามอีท่าไหนกลายเป็นทะเลาะกันคุณผู้ชม
จากนั้นนายสมชัยคว้ามีดฮะคว้ามีดมาแทงในลอยจนเสียชีวิต
หลังก่อเหตุนะครับนายสมชัยนะครับก็เดินลงจากเถียงนาไปบอกว่า
เดี๋ยวตำรวจจะจัดการเองนะแล้วก็ขับรถหนีไป
ต่อมานายสงวนชัยครับติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจ
โดยสภาพของนายสมชัยเนี่ยนะฮะเนื้อตัวยังเต็มไปด้วยเลือดนะครับ
สงวนชัยรับสารภาพว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
โมโหที่ไก่หายฮะไก่ชนเขาหาย แล้วก็นายลอยยังพูดจานะครับ
ไม่รู้เรื่องด้วยแล้วพยายามจะมาใช้กำลังกับเขาด้วย

แต่แกอารมณ์ชั่ววูบผมขอโทษขออภัยสำหรับคนตายครับ ผมผิดพลาดไปอหย่างกระทาง แต่ว่า ผมไม่ได้คิดว่าที่ที่ที่ฆ่าลูกเพราะว่าผมอยู่

ก็แม่ เฮาฮักบ่ ผมก็ฮักคือลูกผมครับ

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
และควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไปครับ